จะพาไปหาอะไรอร่อยรับประทานกันหน่อย
ไปที่ร้านแต้งโม่แซ่บเวอร์
แต่ชื่อร้านก็จริงนะว่าเป็นแตงโม

ส้มตำรสเด็ดและอาหารอีสาน
แล้วดูแม่ค้าดูป้ายหน้าร้านซะก่อนแซ่บไหมคะ
โอ้โหแค่ป้ายก็แซ่บแล้วจริง
ร้านนี้ชื่อว่าแตงโมแซ่บเวอร์ค่ะ
ตั้งอยู่ที่ถนนหลังศูนย์ราชการ
ตรงข้ามต่อชดภาคสองในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
เป็นร้านขายอาหารอีสานมีส้มตำ
ที่เรียกได้ว่าเด็ดสุดในย่านนี้

นายพฤษราชนาวี

คนนี้คนที่สวยนี่แหละค่ะ

จัดเต็มกันทุกอย่าง
ส่วนเมนูนั้นล่ะคะโอ้โหหลายอย่าง
พูดไปแล้วอย่าลืมกลืนน้ำลายด้วย

ขึ้นชื่อทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม
ตำแซ่บแบบนี้นี่คุณผู้ชมเห็นไหม
แล้วเขาเสิร์ฟมาใส่จานแล้วก็วางใบตอง

ใครมาที่ร้านนี้ต้องสั่งเมนูเด็ด

ซึ่งร้านนี้เปิดมาได้ประมาณสามปี

คือที่ถนนหลังศูนย์ราชการแห่งนี้แหละ
แล้วก็อีกที่หนึ่งคือหลังมหาวิทยาลัยขอนแก่น

ใครอยากจะไปทานอาหารอีสานรสเด็ดนี่นะ
อุดหนุนกันได้เลยร้านเปิดทุกวัน
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนกว่าของจะหมดเลยจ้า
บอกอีกอย่างหนึ่งที่อร่อยมากคือไก่ย่าง

เนี่ยครับน่ากินน่าทานแบบนี้ก็ลองไปกันดูนะ